อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตามกันนะคะ ก็คือกรณีที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้ที่ว่ามีผู้คุมเรือนจำที่พิจิตรนะคะ
ไปก่อเหตุยิงลูกเลี้ยงยิงพ่อตายิงแม่ยายยิงน้องเมียตายคาที่คาบ้านสี่ศพ
แล้วก็ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกสามรายนะคะวันนี้เนี่ย
ตำรวจสภเมืองพิจิตรคุมตัวผู้คุมรายนี้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าสาเหตุที่เขาต้องก่อเหตุเนี่ยคือปัญหาครอบครัวสะสม
ชนวนเหตุแรกเริ่มเนี่ยก็คือทะเลาะกับลูกเลี้ยงเรื่องของที่ดิน
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็มีปากเสียงกับน้องเมียมานานแล้วเหมือนกัน
แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นฆ่ายกครัวไปแบบนี้เลยเขาก็บอกเขาก็เสียใจนะ
อยากจะขอโทษครอบครัวภรรยาด้วยแต่เอาจริงขอโทษไปก็ไม่มีใครฟื้นคืนชีพกลับมานะคะ
วันนี้จริงตำรวจอยากจะพาไปทำแผนแต่เขาขอปฏิเสธการทำแผนคำรับสารภาพ
ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปที่สพเมืองพิจิตรด้วยค่ะตำรวจก็กำลังนำตัวนายพุทธวัน
วัยห้าสิบเอ็ดปีผู้คุมเรือนจำพิจิตรหรือว่าเจ้าพนักงานราชธรรม
ชำนาญการเรือนจำจังหวัดพิจิตรเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมพอดีนะคะ
อย่างที่บอกว่านายพุทธวันคนนี้เนี่ย
เขาใช้ปืนที่เป็นอาวุธประจำตัวขนาดเก้ามอมอยิงพ่อตาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
ยิงแม่ยายยิงน้องเมียยิงลูกเลี้ยงจนเสียชีวิตคาบ้าน
แล้วก็ยังยิงเด็กชายคาทาวุฒิวัยสิบเอ็ดขวบนางสาวนิสิตราวัยสิบแปดปี
แล้วก็นางสาวกาญจนาซึ่งเป็นภรรยาและลูกของน้องเมีย
ได้รับบาดเจ็บด้วยครับทันทีที่เขาถูกคุมตัวออกมานะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็สังเกตสีหน้าบอกว่าสีหน้าค่อนข้างที่จะเศร้าหมอง
สารภาพสั้นพยักหน้ายอมรับแล้วก็บอกว่าอยากจะขอโทษค่ะ

ก็มีเพื่อนสนิทที่เป็นผู้คุมเรือนจำเหมือนกันมารอเยี่ยมให้กำลังใจ

ตกใจมากที่นายพุทธวันมาก่อเหตุแบบนี้
เพราะที่ผ่านมาเท่าที่รู้จักมาเนี่ย
ไม่เคยเห็นนายพุทธวันมีพฤติกรรมรุนแรงแบบนี้เลย
เท่าที่รู้จักเป็นเพื่อนกันมาก็ถือว่าเป็นคนจิตใจดีคนนึง

นายพุทธวันก็ไม่ได้มีอาการเครียดหรือว่ามีปัญหาชีวิตอะไร
แต่เคยพูดถึงนายธีรวัตรก็คือลูกเลี้ยงกับนายธิรเดชน้องเมียนะคะ
เอาไว้บอกว่าก็ทะเลาะกันบ่อย
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการพูดจาไม่ให้เกียรติกัน
ส่วนเรื่องประเด็นที่ว่าทะเลาะกันเรื่องที่ดินแล้วก็เลยมาเกาะเหตุเนี่ย

เพราะตัวนายพุทธวันเองจริงก็เป็นคนมีฐานะนะ
ตัวเองก็มีบ้านมีที่ดินเยอะแยะไม่ได้เป็นคนขัดสนอะไร
แถมล่าสุดก็เพิ่งรู้ว่านายพุทธวันเนี่ย
ซื้อบ้านให้กับลูกเลี้ยงไปไม่นานนี่เอง

แล้วเมื่อเช้าที่ไปเยี่ยมสังเกตเห็นนายพุทธวันมีอาการค่อนข้างเครียด
เขาก็เลยบอกว่าก็ให้สู้แล้วกันก็ต้องยอมรับชะตากรรม

นายพุทธวันก็ตอบเขากลับมาว่าขอบคุณมากที่มาเยี่ยม
สภาพพี่เขาก็จะดูอิดโรยบ้างครับ
ก็ต้องอย่างปกติก็ต้องมีสภาพความเครียดบ้าง
ก็พูดไหมก็แกก็พูดว่าขอบใจมาก
ขอบใจมากที่มาเยี่ยมพี่ผมแล้วก็คุยกันว่าพี่สู้นะครับ
เหตุมันเกิดมาแล้วทำใจให้สบายครับ
แกก็บอกสู้เรื่องปัญหา ลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงคนโตนี่นะครับ

ปัญหากับน้องภรรยาต่างพ่อกัน
เรื่องอะไรก็น่าจะเป็นเรื่องก่อแกะทั่วไป
เพราะว่าที่ผมทราบมาเนี่ย
ก็ไม่ทำการทำงานอะไรกันนะครับ
ลูกชายคนโตที่ว่าเป็นสาวประเภทสองอะไรนี้นะครับ

แล้วก็กับน้องชายต่างต่างพ่อกับภรรยาน่ะก็คือ
เพื่อนของนายพุทธวันก็เล่าต่อนะคะว่า
นายพุทธวันเนี่ยเป็นหัวหน้าควบคุมดูแลงานสูตรกรรม
หรือว่าดูแลเรื่องอาหารการกินโภชนาการให้กับนักโทษ
เวรมาตั้งแต่วันศุกร์ที่สามกันยายนแล้ว
เวลาออกเวรเขาก็จะได้พัก๑สัปดาห์คือเจ็ดวัน
และจะไปเข้างานอีกครั้งก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้วันพรุ่งนี้นะคะ
ก็คิดว่าหลังจากที่ออกเวรจากไปเซ็นชื่อที่เรือนจำแล้วคงกลับมาเกาะเหตุ
แล้วก็ยังมีอดีตผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดพิจิตรค่ะ
ซื้ออาหารน้ำดื่มมารอเยี่ยมนายพุทธวันด้วยเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่านายพุทธวันเป็นผู้คุมที่ผู้ต้องขังทุกคนยกย่องนับถือ
คำปรึกษาที่ดีกับผู้ต้องขังทุกคน

พุทธวันยังให้คติเตือนใจเขาเลยว่าออกมาแล้วให้กลับตัวเป็นคนดี
ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้เปลี่ยนชีวิตเขาเลย
คนที่อยู่ในเรือนจำพิจิตรเขาก็จะดูแลผู้ต้องขัง
เพราะนายไม่ได้เยอะอะไรฮะเพราะเรือนจำเล็ก
นิสัยดีครับก็ถ้าคนทำผิดก็ว่าไปตามผิดนะ

อืมมีมีพฤติกรรมลักษณะแบบ เอ่อโหดข่ม ไม่มีไม่มี

น่าจะเครียดพอเครียดแล้วพอมัน
จากการสอบปากคำนายพุทธวันนะคะเขาบอกว่า
จริงแล้ววันนั้นที่ทะเลาะกันเนี่ยมันไม่ใช่ที่ดินหรอก
ทะเลาะกันเรื่องที่ลูกเลี้ยงเปิดเพลงเสียงดัง

แล้วก็ยังมีการพูดจาแบบดูถูกเหยียดหยามเขาด้วย

เหยียดหยามกันแบบนี้ไม่ได้ใครหยามต้องตาย
สุดท้ายแล้วกลายเป็นบานปลายทะเลาะเรื่องที่ดินที่เรื้อรังกันมานาน

เขาบอกวันนั้นเขาขับกระบะสีดำมาจอดที่โรงรถหน้าบ้านของตัวเอง
แล้วก็เดินไปบ้านหลังที่อยู่ติดกับบ้านของตัวเอง
จากนั้นเอาปืนไปยิงในธีรวัตรลูกเลี้ยงเลยนะคะ
กกหูซ้ายหนึ่งนัดช่องท้องอีกหนึ่งนัด
ยิงเด็กชายคาทาวุฒิวัยสิบเอ็ดขวบหนึ่งนัดนะคะ
ซึ่งทั้งสองคนนั่งคุยกันอยู่ที่โต๊ะหน้าบ้าน

เข้าศีรษะหนึ่งนัดช่องท้องอีกหนึ่งนัด
แล้วก็ยิงนางลำพึงแม่ยายขณะกำลังวิ่งหนี
กกหูหนึ่งนัดลำตัวสองนัดแค้นอีกหนึ่งนัดเสียชีวิตที่คนต้นมะม่วงหน้าบ้าน
และศพสุดท้ายคือน้องเมียนะคะนายธีรเดชยิงเข้าศีรษะหนึ่งนัดช่องท้องอีกหนึ่งนัด
นอนเสียชีวิตอยู่หลังประตูห้องด้านในตัวบ้านแล้วระหว่างก่อเหตุนายพุทธวันก็แกว่งปืนไปมา
ทำให้กระสุนเนี่ยมันพลาดไปถูกนางกาญจนาแล้วก็นางสาวนิสิตราภรรยาแล้วก็ลูกของน้องเมียบาดเจ็บสาหัสด้วย
ก่อนที่ตำรวจจะเข้าไปเจรจากลายเกลี่ยแล้วก็ยอมมอบตัวออกมาค่ะ
ครับ ช่วงเย็นที่ผ่านมากู้ภัยเดินทางไปรับศพ ทั้งสี่ศพจากนิติเวชโรงพยาบาล พุทธชินราชที่พิษณุโลก
ทันทีที่ศพมาถึงญาติญาติที่รอที่วัดนี่ร้องไห้อย่างหนักฮะ
สี่ศพในครอบครัว นี่คือคุณป้ายุพินอายุหกสิบปีนะครับ
เป็นน้องสาวของนางลำพึงที่เป็นแม่ยายคนก่อเหตุ

ซึ่งก็ถูกลูกเขยยิงเสียชีวิตด้วย
ส่วนตัวผู้ต้องหาคนก่อเหตุก็ถือว่าเป็นหลานเขยของคุณป้ายุพิน

นี่ฮะ
คุณป้ายุพินบอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าหากนายพุทธวันมาขอขมาก็ไม่ให้อภัยนะครับ
เพราะสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันเกินไป
ทำให้ทุกคนที่อยู่ในครอบครัวเนี่ย
เสียชีวิตไปถึงสี่ศพบาดเจ็บสาหัสอีกด้วยนะครับ
มันทำเกินนะทำเกินมาก รับไม่ไหว
ยิงหมดเลยไม่ให้เหลือสักคนเลยอะ
ตั้งใจยิงถ้ายิงกาดไปเออเราก็นั่นน่ะนี่มันยิงหัวยิงหัวทั้งนั้นเลย

อืม คือเราไม่มีคำพูด ไม่รู้จะพูดยังไง อืม ใช่

ที่สุดอยากให้ประหารเหมือนกันเลยไม่นึกว่าจะมาเกิดเรื่องถึง

บอกว่าที่ผ่านมาพอรู้ปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง
ระหว่างนายธีรวัตรกับตัวผู้ต้องหาที่เป็นพ่อเลี้ยงมานานพอสมควร
ตั้งแต่หลานย้ายมาจากเชียงใหม่มาอยู่ที่นี่เกือบสองปี
ส่วนตัวมองว่าอาจเป็นปัญหากระทบกระทั่งธรรมดาตามภาษาพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยง
ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้
ส่วนประเด็นเรื่องที่ดินคุณประจวบบอกว่าเดิมทีเขาเป็นเจ้าของที่ดินนะครับ
แล้วก็ตกลงปรึกษากับน้องสาว ที่เป็นภรรยาของนายพุทธวัน
ว่าจะขอให้นายพุทธวันสามีช่วยซื้อต่อให้หน่อยเพราะธนาคารจะยึด
นายพุทธวันก็ยินดีซื้อที่ดินหนึ่งงานพร้อมกับบ้านด้วย
ขายให้ในราคาสี่แสนกว่าบาทเมื่อห้าปีที่แล้ว
หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องที่ดินอะไรกันเพราะโอนไปเรียบร้อยแล้ว
ตัวเขาก็เคยคุยกับนายพุทธวันก็ไม่เคยมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ให้เห็น
ตอนนี้เสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้
คือเขาก็ต้องเสียคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยนะครับ

เหมือนคนที่อยู่ตรงกลางสามีมาก่อเหตุยิงทั้งพ่อยิงทั้งแม่
ยิงลูกชายยิงน้องชายยิงน้องสะพ้ายยิงหลานอีก
ทั้งเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
เธอบอก นายพุทธวันสามีที่ให้ปากคำว่ามูลเหตุจูงใจมาจากสองประเด็น
คือเรื่องที่ดินกับปมปัญหาที่มีปากเสียงกับลูกเลี้ยง
ขอยืนยันว่าเรื่องที่ดินไม่เกี่ยวข้องนะครับ
รวมถึงปัญหาเรื่องการล้อมรั้ว เพราะเธอเป็นคนตั้งใจอยากให้ล้อมรั้วบ้านเอง

เรื่องที่สามีทะเลาะมีปากเสียงกับลูกชายที่ถือว่าเป็นลูกเลี้ยงของสามี
ก็คือธีรวัตรเธอบอกเป็นเรื่องจริงเพราะเขาไม่ลงรอยกัน
ก่อนเกิดเรื่องลูกของเธอก็เปิดเพลงเสียงดังจริงด้วย
ตอนนั้นนายพุทธวันก็ขอให้เธอไปบอกไปเตือนลูก
แต่ลูกไม่ฟังมันก็เลยมีเหตุบานปลายเกิดขึ้น
ถามว่าแล้วทำไมต้องไปยิงหุ่นตั้งหลายคนเยอะแยะไปหมด
เธอบอกว่าที่นายพุทธวันไปยิงพ่อยิงแม่ยิงน้องชายเธอด้วยเนี่ย
คือปกตินายธิรเดชน้องชายก็ไม่ค่อยลงรอยกับสามีเธอเหมือนกัน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เรื่องที่ดิน
เพราะที่ดินเนี่ยเราซื้อมาเมื่อห้าปีหกปีที่แล้ว
มันไม่เกี่ยวมันประเด็นก็คือ เขามีปัญหากับลูกเลี้ยง

ซึ่งลูกพี่ไปเหมือนว่าไปด่าไปท้าทายเขา
เขาก็เลยเกิดบันดาลโทษะ

เขาก็จะพูดดีแฟนเราเขาก็จะพูดว่าน้องอาร์มอย่างนั้นอย่างนี้
ก็คือไอ้ลูกเรามันก็จะตะแบงมันก็จะโวยแบบ
แกไม่ใช่พ่อฉันนะแกเป็นพ่อเลี้ยงแกจะมาอะไรนะ
คุณระวิการลงไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ไปเจอกับนางสุธาทิพย์ซึ่งเป็นพี่สะพ้ายคนก่อเหตุก็พาเข้าไปดูบ้าน
คือตำรวจเนี่ยยังไม่ให้ทำความสะอาดบ้านเพราะว่ายังมีการต้องตรวจสอบเรื่องรอยเลือดเรื่องอะไรต่างๆนานานะคะ
ซึ่งสภาพภายในบ้านเนี่ยยังมีคราบเลือดนายแดงก็คือพ่อตาค่ะอยู่กลางบ้าน
เพราะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะคราบเลือดที่เขาถูกยิงนะคะ
ส่วนจุดอื่นอื่นก็มีร่องรอยอยู่เหมือนกันทางพี่สะพ้ายเนี่ยบอกว่าสิ่งที่นายพุทธวันทำเนี่ยมันคือการจงใจฆ่าอุกอาจเกินจะรับไหว
สารคนแก่กับเด็กที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วต้องมาบาดเจ็บและเสียชีวิตแบบนี้
เธอเป็นพี่สะพ้ายก็เคยคุยกับนายพุทธวันอยู่บ้างก็ไม่เคยเห็นพฤติกรรมโหดร้ายแบบนี้มาก่อน
แต่ก็คิดว่าก็คงจะกดดันสะสมที่ทะเลาะกับลูกเลี้ยงนั่นแหละ
แต่ก็ไม่คิดเลยว่าแล้วทำไมต้องมาไล่ฆ่าคนอื่นฆ่าพ่อตาฆ่าแม่ยายแบบนี้ด้วย
พูดว่าผมไม่ไหวกับบ้านนี้อะไรแต่เขาก็ไม่ด่าอะไรนะพูดปกติว่าเหมือนแบบว่าไม่พอใจว่าอย่าว่ากันนะ
อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ไหวแล้วผมจะล้อมรั้วนะอย่าว่ากันนะก็คุยกันแล้วบอกเอาตามสบายเลยพุทธวันล้อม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
ทุกคนพี่ว่าน่ะเขาน่าจะ เหมือนก็เก็บแค้นไว้ในใจนานแล้วอะ คง

ยิงหัวอย่างเงี้ย ก็จากการ
พันตำรวจโทบุญยังบุญเอี่ยมรองผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองพิจิตรก็บอกว่า
มูลเหตุจูงใจก็คือปัญหาเรื่องของครอบครัวนี่แหละ
มีปากเสียงสะสมกับลูกเลี้ยงมานาน
และปัญหาส่วนตัวกับนายธิรเดชที่มีพฤติกรรมเยื่อยุ
คอยเบิ่นเครื่องใส่เบิ่นรถใส่อะไรยังไงบ้าง
ก็นำมาสู่การเกาะเหตุในครั้งนี้
เรื่องต้นนายพุทธวันไม่ประสงค์ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนเองก็มองว่าถ้านำตัวไปทำแผนเนี่ย

ก็เลยแจ้งไปทั้งหมดสี่ข้อหานะคะ

ข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

พรุ่งนี้จะมีการนำตัวส่งฝากขังค่ะ